ส่วนที่สุรินฮะที่นั่นเขาเชิญตะเคียนขึ้นมา
แล้วในช่วงของการทำพิธีโอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการประหลาดครับ
ไปกันแบบยาวแบบเมดเล่อ่านข่าวเมดเล่รวมเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมฮะ
ที่สุรินที่นี่คือสวนยางพาราแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านแนงหมุดตำบล
แนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
คุณดูเอาแล้วกัน พิธีกรรมยิ่งใหญ่นะ เออ
แล้วนี่คือต้นตะเคียนที่ผมบอก เขา บอกว่า เจอเนี่ยนะ อุ้ย อุ้ย กลางน้ำเลย
ไม่ได้ไอ้ตอนที่เจอน่ะโอ้โหมันยากนะกว่าจะเอาขึ้นมา
ตะเคียนน่ะนึกภาพดูดิมันใหญ่นะครับ ใช่
บางท่อนเนี่ยยาวยังกับแบบว่ารถบรรทุกรถแวน อุ้ยเป็นสิบเมตรก็มี
ใช่แล้วเนี่ยครับเขาวางแผนกันมานานกว่าจะเอาขึ้นมา
แล้วทำไมถึงเอาขึ้นมาตอนนี้เพราะมีคนดวงดีถูกรางวัล
อ่า นั่นก็คือคุณพรคุณพรนะฮะไปบนบานสารกล่าวเอาไว้กับพ่อปู่ฤาษีแสงธรรม
ว่าหากถูกรางวัลแล้วจะจ้างรถแบ็คโฮมาขุดเจ้าแม่ตะเคียนทองขึ้นมาจากสระน้ำ
แล้วโอ้ยอุตะอุตะ ถูกจริงแฮะ แล้วไม่ได้ถูกคนเดียว ยังไง เออ อุ้ย ค่ะ

เฮกันทั้งหมู่บ้านแบบนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เขาก็ถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญนะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
แบ็คโฮมาแล้วจ้าคอยขุดข้างๆเพื่อเตรียมที่จะ
ซ้อ แซะแซะแซะและเอาตะเคียนนั้นขึ้นมาให้ได้นะครับ
คุณพรเล่าอีกว่าเนี่ยที่บริเวณตรงนี้
ตะเคียนเนี่ยไม่ว่าจะปลูกอะไรนะ
ตอนแรกจะทำการเกษตรไงปลูกอะไรตายหมดเลย
แต่ก่อนปลูกต้นยางพาราปลูกไว้ก็ตาย
ก็เลยทำการขุดสระเอาไว้เลี้ยงปลา
ช่วงนั้นแหละไปเจอกับต้นตะเคียนเข้า
แล้วก็พอดีพอดีราวกับว่ามีหมอเข้าทรง
หมอทงหมอธรรมพูดง่ายภาษาชาวบ้านก็หมอผี
มาเข้าทรงแล้วรู้ว่าตรงนี้มีต่อต้นตะเคียนอยู่
ก็เลยแนะนำให้ตั้งศาลให้กับเจ้าแม่
ตะเคียนที่อยู่ใกล้ตรงนี้เอาซะเลย
คุณผู้ชมฮะขณะที่ชาวบ้านเขากำลังนั่งดู
รถแบ็คโฮกำลังเพลิดเพลินอยู่เนาะกำลังตักตักตักตัก
ปักอย่างนี้ผู้หญิงคนหนึ่งอาการอย่างนี้เลย
ยกไม้ยกมือตัวสั่นอย่างนี้เลย

เอามงเอามือจับไปที่หัวแล้วบริกรรมคาถา
อย่างนี้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

มันสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านไง

ช่วงที่กำลังร่ายรำมันมีจังหวะนิดนึง

ไหนไหนเขากำลังชี้
ชี้โบชี้เบ๊ ชี้ไป บางสิ่งบางอย่าง เป็นสิ่งที่เป็นปริศนา ไหน ชี้สิอะ
ชี้ไปแล้วเนี่ยมันชวนให้คิดวิเคราะห์แยกแยะ
เวลาเขาชี้เขาไม่ได้ใช้การใช้นิ้วชี้นะ
ชี้แบบมีการบ่งบอกอะไรบางอย่าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเวลานิ้วเนี่ยร่ายรำไปเนี่ย
มันจะมาไม่ครบห้า มันจะ ลดลงบ้างโผล่ขึ้นมาบ้าง อ๋อ ค่ะ
นี่แหละฮะอันนี้มาช่วยลำแล้วเห็นไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องความเชื่อ

ไม่ใช่ดูแล้วไปเก็บไปงมงายกันอย่างเดียว

เป็นเรื่องของพิธีกรรมแล้วบางทีคนที่มีอาการแบบนี้
ก็ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวนะคะเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมตามความเชื่อ